องค์การบริหารส่วนตำบลบางโงยอำเภอรามันจังหวัดยะลา
ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาหน่วยงานในสังกัด
กลุ่มเกษตรกรและแม่บ้านจัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าว
อนุรักษ์วิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภายใต้โครงการโรงเรียนชาวนาฟื้นฟูนาร้างด้วยเกษตรอินทรีย์แบบยั่งยืน
และยังเป็นการอนุรักษ์ข้าววับปูเตะ
สายพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่ชาวบ้านตำบลบางงวยอำเภอรามันจังหวัดยะลา
นิยมปลูกกันเพื่อนำมารับประทาน
และข้าวสายพันธุ์ข้าวมือลอที่ขึ้นชื่อของอำเภอรามัน
ในงานยังมีการจัดนิทัศกาลเกี่ยวกับพันธุ์ข้าว
สาธิตการทำเส้นขนมจีนสูตรโบราณจากปลายข้าว
โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
รวมไปถึงฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรโรงเรียนชาวนาจำนวน ห้า ฐาน

คือพันธุ์ข้าวที่เกษตรกรนิยมนำมาปลูก
เป็นพันธุ์ข้าวดั้งเดิมในพื้นที่
นั่นก็คือพันวะปุเตะ
แล้วก็การแปรรูปข้าวให้เกิดเป็นอาหาร
ที่มีประโยชน์ให้กับคนในชุมชนด้วย